การทำโครงเสิร์ชช่างจะใช้ไม้ไผ่สานขัดเป็นลายสองเพื่อให้ได้รูปทรงกระบอกสำหรับการสวมศีรษะ มีการนำมาตัดตกแต่งให้ปลายเสมอกันจนได้รูปทรง โดยช่างจะต้องตัดแต่งส่วนด้านหน้าให้กว้างสำหรับทำเป็นหน้าผาก
ก่อนจะนำไปประกอบกับส่วนเพดานซึ่งเรียกรวมว่าจอมเซิร์ด
ต่อจากนั้นจึงทำส่วนหู ซึ่งหูเซิร์ดนั้นช่างจะใช้ไม้แคร์ตกแต่งให้ได้ลักษณะโค้งงอและเรียวคล้ายกับปีกนก แล้วจึงนำมาประกอบติดกับส่วนจอมเซิร์ด
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน